คุณผู้ชมตามความคืบหน้าไฟไหม้ตลาดเก่าแก่ร้อยกว่าปีที่สิงห์บุรีกันหน่อยนะคะที่ตลาดเก่าอินบุรีอะค่ะ
เมื่อวานเนี่ยเจ้าหน้าที่ใช้เวลาสี่ชั่วโมงกว่านะคะถึงจะควบคุมเพลิงได้ในวงจำกัดด้วยนะ
คือไฟมันเริ่มไหม้ประมาณทุ่มนึงคืออย่างที่บอกพอเป็นตลาดเก่าแก่อายุกว่าร้อยปีคุณผู้ชมน่าจะเดาได้อะค่ะ
ใครเคยไปก็คงเห็นภาพอาคารบ้านเรือนโดยรอบเนี่ยมันเป็นไม้หมดเลย
มันก็เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีตอนเกิดเหตุเขาบอกเปลวไฟเนี่ยลุกสูงถึงสามเมตรเลยนะคะ
นี่เป็นเหตุการณ์ทุ่มหนึ่งเมื่อวานนี้ตอนที่ไฟไหม้ตลาดอินบุรีอะค่ะ รถดับเพลิงเนี่ย
ขับกันเข้าไปสิบห้าคันในการระดมฉีดน้ำระงับเหตุนะคะ ล่าสุด มีรายงานพบผู้เสียชีวิตหนึ่งศพด้วย
เมื่อวานบอกว่าคือโชคดีว่าไม่มีคนเจ็บไม่มีคนตายแต่มีคนตายด้วยเหรอฮะ
มีค่ะมีหนึ่งศพนะคะแล้วก็มีบ้านเรือนชาวบ้านเนี่ย
เสียหายไปมากกว่า สามสิบสี่ คูหาเดือดร้อนกันหลายหลังคาเรือน
กลายเป็นผู้ประสบภัยกันหมดเลยอะค่ะชาวบ้านที่ประสบเหตุเขาเล่านะคะ
ว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยได้ยินเสียงดังตู้มเหมือนระเบิดนะคะ
จากตลาดแล้วพักเดียวเท่านั้นแหละไฟสีแดงก็วาบขึ้นมาเลย
พอไหม้เสร็จปุ๊บคราวนี้ลามเร็วเลยค่ะ
เพราะว่าอาคารเป็นไม้ซะเกือบหมดนะคะชาวบ้านทั้งหนีตาย
ขนย้ายทรัพย์สินกันแทบจะไม่ทัน ผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้
มีหนึ่งรายเบื้องต้นเหมือนว่าจะเป็นบ้านที่เป็นต้นเพลิงด้วย
ความเสียหายอาคารพาณิชย์บ้านเรือนชาวบ้าน สามสิบสี่ คูหานะคะ

เป็นร้อยชีวิตนะคะตอนนี้กลายเป็นผู้ประสบอัคคีภัย

ไร้ที่อยู่อาศัยกันแบบชั่วพริบตาเลยทีเดียว
ไม่สามารถประมวลประมวลมูลค่าความเสียหายเบื้องต้นตอนนี้ได้เลยค่ะ
ผู้ตายคือคุณวีรกิจพัฒนาวิรัติอายุเจ็ดสิบแปดปีนะคะ

อย่างที่บอกว่ารู้สึกว่าจะเป็นบ้านต้นเพลิง

แล้วร่างผู้ตายเนี่ยคือไฟไหม้จนเหลือแต่กระดูกเลยค่ะ
วันนี้เทศบาลตะมนอินบุรีลงพื้นที่แล้วนะคะ

แล้วก็จัดหาที่พักอาศัยชั่วคราวให้ชาวบ้านได้อยู่
จัดทีมสาธารณสุขดูแลสภาพจิตใจด้วย
กาชาติจังหวัดเองก็นำอาหารแห้งเครื่องครัว

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
พร้อมกับคุณแม่ที่เป็นชาวจังหวัดสิงห์บุรีเนี่ย
ลงพื้นที่มาช่วยเหลือแล้วก็มอบเงินช่วยเหลือให้กับชาวบ้านรายละห้าพันบาท
และประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าดูแลตามขั้นตอนด้วยนะคะ
ตลาดอินบุรีค่ะหลายคนอาจจะรู้จักตลาดนี้กันดี
เพราะว่าเป็นตลาดเก่าแก่ที่อยู่มากว่าร้อยปีแล้วที่สิงห์บุรี
ตลาดอินบุรีเนี่ยเขาจะมีตลาดย่อยอยู่สามตลาดติดกันนะคะ
ก็คือตลาดเหนือตลาดกลางแล้วก็ตลาดใต้ค่ะ
ขายผักขายผลไม้ขายอาหารสดตลาดสดช่วงเช้า
ต่อมาที่หน้าตลาดกลางเนี่ยหลังแหมพวกตลาดค่ำตลาดโต้รุ่ง

ชาวบ้านได้จับจ่ายซื้ออาหารกันได้ตั้งแต่บ่ายจนถึงค่ำด้วยนะคะ
ถือเป็นย่านเศรษฐกิจย่านหนึ่งของชาวสิงห์บุรีกันเลยทีเดียว
แสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ

ก็เดี๋ยวต้องรอเรื่องของการตรวจสอบสาเหตุแล้วค่ะ
ว่าสาเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้จริงเกิดจากอะไร
แล้วมันจะต้องเยียวยาช่วยเหลือกันยังไงบ้างนะคะ ส่วน